สำหรับพูดถึงประเพณีสงกรานต์ก็เป็นประเพณีแบบไทย
และปีนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของไทยมาแรงมาก

เอาสักสิบสามนะสิบสามช่วงนั้นเลยละกัน
วันใส่ก็ยังได้นะคะก็จะต้องเข้ากับเทศกาลนิดนึ

เดี๋ยวแบ่งวันดีกว่าว่าวันไหนจะใส่ชุดไทยวันไหนจะใส่ลายดอกนะคะ
และตอนนี้พอพูดถึงชุดไทยเขาบอกฮิตไม่เลิกจริง
ตามร้านต่างทั้งร้านให้เช่าร้านขายชุดไทย
ซึ่งเขาจะซื้อแล้วก็มาใส่ถ่ายรูปเนี่ยไม่พอนะคะ
ที่จังหวัดสุราธานีนักท่องเที่ยวและผู้ค้าในตลาดสะพานโค้งหนึ่งร้อยปี
เขาก็แต่งชุดไทยมาเดินภายในงานภายในตลาดสร้างสีสันค่ะ

พ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยวมาเลือกซื้อของ
ก็พากันแต่งชุดไทยสวยงามสร้างสีสันให้กับตลาด
โดยกระแสแต่งชุดไทยยังคงได้รับความสนใจต่อเนื่องค่ะ
ขณะเดียวกันผู้คนที่แวะเวียนมาเดินเที่ยว
มาเลือกซื้อสินค้าและพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดจำนวนมาก
ที่ตลาดแห่งนี้มีสินค้าให้เลือกซื้อนะคะ
แฮนดเมสสินค้าสไตล์วินเทจย้อนยุคย้อนวัยเด็ก
ก็มีรวมถึงของที่ระลึกเสื้อผ้าและอาหารมากมาย

แล้วก็มาถ่ายรูปตามจุดต่างที่เขาได้จัดไว้ให้นะคะ

แม้ว่าจะเป็นเส้นที่ไม่ยาวมากแต่ว่าทุกคนใส่ชุดไทยแบบนี้นะคะ
ไม่ต่างจากที่ตลาดวัดกลางเขตเทศบาลเมืองชนบุรีค่ะ
เจ้าของร้านเขางัดกลยุทธ์อิงกระแสละคร

ประกอบกับชนบุรีมีการรณรงค์ให้ข้าราชการแต่งชุดไทยนะคะ
ทำให้หลายคนต้องมาหาซื้อเสื้อผ้าไปสวมใส่
ตอนนี้ชุดไทยที่ชนบุรีขาดตลาดแล้วค่ะ
เจ้าของร้านอุดมพรยอมรับว่าตลาดผ้าวัดกลางซบเซามากว่าสิบปีแล้วนะ
แต่หลังจากกระแสละครดังบุภเพสันนิวาส
ชาวบ้านอยากจะแต่งชุดไทยกันมากขึ้นค่ะ
ทำให้ตอนนี้ชุดไทยไม่พอขายแล้วค่ะ
ส่วนที่ประจวบค่ะบรรยากาศเช่าชุดไทยคึกคักไม่แพ้จุดอื่นนะคะ

ริมถนนประจวบสิริเป็นร้านเช่าชุดชื่อดังเลยของที่ประจวบ

บางรายเลือกเช่าเพียงแค่เสื้อหรือผ้าโจงกระเบน
บางรายแต่งเต็มเลยครบทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
ขณะที่บางรายเลือกสั่งตัดใหม่เป็นพิเศษเลยนะ
โดยให้เจ้าของร้านเป็นคนออกแบบให้เพิ่มเติมด้วย
ราคามาตรฐานสำหรับการเช่าชุดไทยเนี่ย

หากจะแต่งหน้าทำผมด้วยเพิ่มอีกสามร้อยเท่านั้นเอง
รวมทั้งหมดแปดร้อยสวยเป็นอเจ้าเลย
เจ้าของร้านยอมรับบอกกระแสบุภเพสันนิวาสเนี่ย

ไม่ใช่เป็นลูกครึ่งแน่เลยน่าจะเป็นลูกครึ่งนะ

ส่วนชุดที่ต้องออกแบบและตัดใหม่

ออเดอร์วันละสิบชุดโอ้โหตัดทันไหมเนี่ย
เพราะลูกค้าต้องการซื้อเก็บไว้ใช้เองหลังจากนี้ไป
บางคนก็ไม่อยากเช่าแล้วไงคะอยากได้ชุดเป็นของตัวเอง